ท่านคะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็อย่างเช่นมี
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกทำร้ายแล้วกำลังเข้าสู่เรื่องของการ
ต้องรอฟัง การทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ซึ่งเขาก็ทำอยู่
นะฮะทางตำรวจแน่นอน นะครับ
นี่ทางฝ่าย ข่าวกรองอะไรก็ควรจะ ต้อง ทำงานหนักเป็นพิเศษเพื่อ
ท่านประธานตอนนี้เหมือนมองว่าทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ผู้มีอำนาจอะค่ะว่า ไม่มีผู้มีอำนาจที่ไหน
เขาจะไปตีหัวใคร นะ ผมเป็นผู้มีอำนาจป่ะ
อันนั้นจะไปกล่าวหานะเนี่ยเข้าขั้นหมิ่นประมาทนะ
ไม่เคยคิดนะ ท่านประธานค่ะแต่ว่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในกระแสสังคมออนไลน์เยอะแยะ
วันนี้ ผมมองว่าคนที่ทำเนี่ย มีจิตใจมีอะไรที่ไม่ปกตินะ
ซึ่ง ถ้าจับตัวมาได้แล้วเราอาจจะทราบถึงวัตถุประสงค์ของเขาสำคัญที่รัฐนะฮะ เจ้าหน้าที่ของรัฐ
จะได้ทำให้เรียบร้อยเราต้องให้เวลาเขา
ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ อย่าไปว่าเขาจะอ่อนกำลังใจ